เราจะไปดูบรรยากาศที่โรงพยาบาลสุริราชกันอีกสักครั้ง
หนึ่งนะครับคุณเข็มมาสอนครับเพราะว่าวันนี้มีบรรยากาศที่ประสบกรณิกร
เดินทางไปที่นั่นเพื่อที่จะรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระองค์ท่านประทับอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานนะครับ
โดยล่าสุดครับคนบันเทิงศิลปินจิตอาสารวมถึงคณะแพทย์และพยาบาล
ได้ร่วมกันขับร้องบทเพลงพระชนิพลของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อร่วมกันรำลึกวาระครบหนึ่งปีวันสวรรคต
เราไปติดตามบรรยากาศจากคุณรัชนีคำนึงควร

ก็คือการร่วมกันอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพลความฝัน
ของคณะผู้บริหารคณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสิริราช

ที่ร่วมกันเปล่งเสียงแห่งความจงรักพักดี
ร่วมกันขับร้องบทเพลงพระราชนิพล
และเพื่อเป็นการรำลึกครบ สามร้อยหกสิบห้า วันที่พ่อจากไปค่ะ

เป็นคนไทย
เสมอมา
มีใครถามทำไม
คนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้

สนุกไม่ไหลบรรยากาศ

ยัง

ผู้เคยถวายงานจำนวน สี่ร้อยยี่สิบ ชีวิต
ทุกคนรวมเป็นเสียงแห่งความจงรักภักดี

ท่ามกลางประชาชนที่อยู่ร่วมในภาพแห่งประวัติศาสตร์

เช่นเดียวกับศิลปินดาราและศิลปินจิตอาสา

ร่วมกันร้องบทเพลงแสดงความอาลัย
รวมไปถึงบทเพลงพระราชนิพล
ซึ่งแสดงถึงพระปีชาสามารถด้านดนตรี

อาปะทังสมาธิยามิ

หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
น้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่
ให้จะไม่อาจแพ้วพา ในหลวงแผ่นดิน

ที่แม้ความหมายจะเศร้ากินใจ
แต่ก็เป็นคำสอนที่เตือนใจคนไทยทุกคนได้เป็นอย่างดี
คือเพลงนี้เนี่ยยิ่งฟังแล้วยิ่งมีความรู้สึกว่า

ไม่ว่าเรื่องเพลงเรื่องเกษตร

ถ้าเราถ้าเราเจอปัญหากับชีวิต

เพราะบุญที่มันหนุนนำเราอะไรอย่างนี้ค่ะ

นอกจากจะมีการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสม
ในชุดศิรการพระภูบาลนวมิน
แสงแห่งแผ่นดินตาบนิดนิรันดิ์
ณศาลาศิริราชร้อยปีแห่งนี้นะคะ
ก็ยังมีการแสดงธรรมบรรยาย
ซึ่งมีการกล่าวถึงพระราชประวัติ
และพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตลอดการครองราชของพระองค์เจ็ดสิบปี
และทั้งหมดนี้คือภาพบรรยากาศที่โรงพยาบาลศิริราชขณะนี้ค่ะ
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอาคารสาราศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราช